แต่ว่าทางกลุ่มของคนที่เขารวมกลุ่มกันขึ้นมาแล้วตั้งบริษัทในการรับเทรดเงินเนี่ย นะ ค่ะ

คดีนี้มันมันดังมาตั้งแต่เมื่อเมื่อหลายปีก่อน

มีผู้ต้องหามาสองสามชุดด้วยกัน

ซึ่งมีดาราสาวชื่อดังคุณพิงกี้

ใช่ค่ะเป็นจำเลยต้นเลยนะลำดับที่สองนะคะ

คุณพิงกี้ปัจจุบันอายุสามสิบหกปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหา

รวมสิบเก้าคนนะฮะที่อัยการเนี่ยส่งฟ้องศาล
และสารท่านไม่ให้ประกันตัวนะครับ
ในระหว่างการพิจารณาดำเนินคดี
จะมีนัดตรวจพยานหลักฐานทางคดีอีกครั้งก็นู่นเลย

เราได้รับข้อมูลว่าช่วงสองทุ่มเมื่อวานนี้นะครับ
คุณพิงกี้กับคุณแม่ถูกส่งตัวไปที่ทันทสถานหญิงกลางนะครับ
ขณะนี้อยู่ในแดนแรกรับ
ซึ่งยังต้องกักตัวก่อนห้าวันนะฮะ
ยังไม่ถูกส่งตัวเข้าที่คุมขังในเรือนจำ
ตามระเบียบขั้นตอนของทางราชทัณฑ์นะฮะ

ต้องกักตัวในแดนแรกรับห้าวันก่อน
เพื่อดูเรื่องของโควิดสิบเก้า

ผู้ต้องหาคนอื่นก็อยู่ห้องกักโรคเหมือนกันนะฮะ
ที่อยู่ร่วมกันเนี่ยแปดคนนะครับ
ถ้าห้าวันนี้ไม่มีเรื่องของโควิดเข้ามาอีก
ก็จะเข้าสู่ที่คุมขังในเรือนจำต่อไป ค่ะ
เราได้คุยกับอธิบดีกรมราชธรรมนะครับ
ท่านอธิบดีอายุสินทบพันธ์นะครับ
บอกว่าทันทะสถานหญิงกลาง ได้รับตัวคุณพิงกี้กับคุณแม่มาเรียบร้อย

ร่วมกับผู้ต้องหาคนอื่นแปดคน

จะถูกส่งตัวไปรวมกับผู้ต้องขังทั่วไป
และต้องทำกิจกรรมที่ทางเรือนจำเนี่ยจัดไว้
เชื่อว่าหลายคนอยากรู้ว่าหลังเข้าเรือนจำคืนแรกเมื่อคืนนี้
แม้จะอยู่ในแดนกักตัว
แต่คุณพิงกี้กับคุณแม่จะเป็นอย่างไร
เราได้รับการเปิดเผยว่าคุณพิงกี้ไม่มีอาการเครียดอะไรนะครับ
ก็ยังพูดคุยกับคุณแม่ตามปกติ เมื่อคืนก็นอนหลับได้ ค่ะ
ตอนเช้าตื่นมาก็กินข้าวเช้าได้ นะเป็นข้าวสวยกับแกงจืดลูกชิ้น นี่นะฮะ ค่ะ
ทีเนี้ยทรงผมถามว่าต้องตัดผมไหม อื
เข้าเรือนจำเนี่ยอย่างที่มีข้อมูลกันที่ผ่านมาจะต้องตัดผม
คือทรงผมเนี่ยทางผู้ต้องขังเนี่ยตอนนี้ผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีนะครับ
ต้องปฏิบัติตามระเบียบเรือนจำซึ่งมีระบุเอาไว้เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
แบ่งออกเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าเป็นนักโทษเด็ดขาดหญิง
คือคดีจบแล้วนะต้องเข้าเรือนจำแล้ว
จะไว้ผมยาวได้ไม่เกินต้นคอหรือถ้าเกินก็ต้องมัดรวบ
แต่อย่างคุณพิงกี้เนี่ยเป็นลักษณะผู้ฝากขัง ระหว่างดำเนินคดี
คดียังไม่ได้จบ ฝากขังเอาไว้ก่อนไม่ได้ประกันตัว
คนที่เป็นผู้ฝากขัง จะต้องไว้ผมตามประเพณีนิยม
กรณีไว้ผมยาวก็เกินต้นคอก็ต้องรวบนะฮะคือไม่ต้องตัดได้
ก็คือแค่รวบผมให้เรียบร้อย แต่ต้องรวบนะทำให้เรียบร้อย
กรณีคุณพิงกี้อยู่ระหว่างการกักตัวนะฮะตอนนี้แล้วก็ต้องรอผลการยื่นขอประกันตัวด้วย
นะครับ ก็เลยยังไม่ต้องตัดผมนะฮะแต่ต้องรวบ
เมื่อวานนี้เนี่ยรับตัวเสร็จเมื่อประมาณสองทุ่ม ตรวจโควิดตรวจอะไรเรียบร้อยแล้ว
อาหารมื้อเช้าจะเป็นข้าวสวยกับ แกงจืดลูกชิ้น นะครับครับก็พักผ่อนได้ไม่ไม่ไม่ถึงกับเครียด
เขาจะต้องตัดผมไหมตามกฎระเบียบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีเนี่ยมันมีระเบียบอยู่แล้วว่าเป็นทรงผมที่เป็นมาตรฐาน
ก็ อย่างน้อยก็ต้องดูว่า ถ้าช่วงแรกเนี่ยยัง อาจจะมีการประกันตัวเขาคงยังไม่รีบกลับหรอก
ส่วนอีกสิบสี่คนที่เป็นผู้ชายนะครับทุกผู้ชมครับรวมทั้งพี่ชายของพิงกี้ด้วยถูกส่งตัวไปคุมไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะฮะ
ในช่วงการดำเนินคดีก็เป็นกฎเกณฑ์เดียวกันในการต้องปฏิบัติตอนที่เข้าไปนะฮะ ค่ะค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าคดีนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นจริงมันก็มีการดำเนินคดีมาเป็นปีแล้วอะนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณพิงกี้เธอเคยไปออกรายการแฉของพี่มดดำเธอก็เคยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าเธอเองเนี่ย
ลองย้อนกลับไปฟังเสียงของเธอในวันนั้นอีกทีนึงนะคะ ตอน Forex สาม ดี มีดาราโดนเยอะมาก ๆ อืม ค่ะ
มีชื่อพิงกี้บอกเฮ้ยพิงกี้น่าจะรวยจาก Forex สาม ดี รู้สึกยังไงบ้างก่อน ใช่ก็หนูก็คงจะต้องพูดว่าเหมือนกับทุกคนละค่ะ ในระในระดับหนึ่ง ทดแทน หายเยอะค่ะ โดนไปด้วยเหมือนกัน แสดงว่าเงินมันก็หายไปเยอะ ก็โดนเหมือน
ดาราคนอื่น ๆคือเงินที่โดนก็คือเงินที่เก็บมาตั้งแต่เด็ก โดนค่ะใช่ เก็บไว้ตอนที่เนี่ยแหละค่ะ เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ที่เราเก็บหอมรอมริบมาแม่ เงินเก็บส่วน โอ้โห นี่คือเงินเก็บเราหมด
เงินเก็บส่วนตัวของมันอะตอนที่มันไม่ทำงานอะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าฮะ

ก็เอาเงินที่อยากตอนมีผัวมามาซื้อ Forex ไปหมดเลย โอ้เรียบร้อย เสียเงินไปเป็นสิบล้านตอนนั้นเครียดมากไหม

ว่าแม่งปล่อยให้เงินใช้อ๋อตอนนั้นก็คือเงินส่วนตัว เพราะว่าถามว่าแม่อ้อยจะปล่อยมาได้ยังไงวะ เงินส่วนตัวแล้วก็คนก็คนเราบางทีบางทีมันหน้ามืดอะ บางทีเราก็มองไม่เห็น บางที เออ อ่าฮะ

เธอเองก็ถูกโกงเหมือนคนอื่นนั่นแหละ

แล้วก็เขาบอกว่ามีการตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเงิน

ทุกผู้ชมครับเส้นทางชีวิตของนางเอกสาวตาคมคนนี้

ต้องบอกว่า สามสิบ ปีในวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กเลยนะ ค่ะ
เป็นข่าวดังกระฉ่อนวงการอยู่ก็หลายครั้ง
ทั้งความรักหรือว่าเรื่องคดีความล่าสุด
ที่วันนี้ต้องไปอยู่ในเรือนจำนะ
ติดตามจากรายงานพิเศษของทีมข่าวบันเทิงครับ
พิงกี้สาวิกาชัยเดชนางเอกสาวมากฝีมือเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ เจ็ด ปี
เส้นทางในวงการของพิงกี้จนถึงวันที่เธออายุ สามสิบหก ปีนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ต้องผ่านเรื่องราวข่าวร้อนข่าวใหญ่ เรียกว่าเจอมรสุมชีวิตรุมเร้าหลายต่อหลายครั้ง
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พิงกี้สาวิกาตกเป็นข่าวดังในขณะนั้น
กับการเข้าไปผัวพันในครอบครัวของเป๊กสัญชัยและธัญญาธัญเรศเองตระกูล
กลายเป็นข่าวเช้าระดับประเทศ เพราะชื่อของพิงกี้สาวิกา คือนางเอกแถวหน้าของวงการ
ข่าวเช้ารอบนั้นทำเอาพิงกี้ต้องพักงานในวงการบันเทิง
และหันไปเอาดีในวงการบันเทิงฝั่งบอลลีวูดที่ประเทศอินเดียอยู่พักใหญ่
แต่เมื่อเวลาล่วงเลยไปเกือบสิบปีทุกคนได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาที่ค้างคา
ก็ปรากฏภาพผ่านสื่อสุดเซอร์ไพรส์ธัญญาพิงกี้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในปี สองพัน
โดยมีกาวใจคือเป๊กสัญชัยสามีของธัญญานั่นเอง
เรื่องราวข่าวคราวชีวิตรักหลังผ่านมรสุมของพิงกี้ถูกจับตามองอีกครั้ง
หลังจากการเปิดตัวว่าคบหากับนักธุรกิจหนุ่มนอกวงการ
กระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พิงกี้ตัดสินใจเข้าประตูวิวาหวานชื่น
แต่แล้วหลังจากใช้ชีวิตคู่ได้ราวสามปี
พิงกี้ก็ออกมายอมรับว่าได้ปิดฉากชีวิตคู่ลงแล้ว
และตัดสินใจอย่าขาดจากอดีตสามี
ก่อนจะตั้งใจกลับเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว
ในฐานะนักแสดงอิสระ
แต่ภายหลังจากการกลับเข้ามาทำงานในวงการได้เพียงสองปี
พิงกี้สาวิกาก็มีรายชื่อเป็นหนึ่งในคนดัง
เธอเองเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าตัวเองก็ตกเป็นผู้เสียหาย
ต้องสูญเงินเก็บนับสิบล้าน
ต้องเริ่มต้นทำงานหาเงิน
รวมไปถึงผันตัวเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์

ทั้งเธอพี่ชายและคุณแม่ต้องถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ
หลังสารอาญาไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
พิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่า

ค่าเสียหายตามฟ้องมีจำนวนมาก
เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นมรสุมลูกใหญ่ที่ซัดเข้าใส่ชีวิตของนางเอกชื่อดัง
พิงกี้ สาวิกา ชัยเดช
คืออย่างที่เห็นว่าจริงในรายชื่อ สิบเก้า คนในสำนวน
ที่ว่าตกเป็นผู้ต้องหาร่วม
ก็ถูกคุมขังหมดเลยก็มีดาราหลายคนเหมือนกัน
แล้วก็มีคนในแวดวงกองละครเคยถูกชักชวนไปร่วมลงทุนด้วยนะคะ
ซึ่งการเจรจาที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อนค่ะ
คือเป็นคุณแม่ของคุณพิงกี้
เคยชวนไปลงทุนลงทุนหนึ่งหมื่น
ภายในหนึ่งเดือนจะได้ผลตอบแทนกลับมาเจ็ดพัน

ซึ่งอันนี้เนี่ยข้อมูลจากทีมข่าวบันเทิงของเราพี่แจ๊กกะรีนเนาะ
บอกว่าไม่มีใครออกมาพูด
แต่ไม่มีใครออกมาพูดแบบ ออกใหม่หรือว่าหน้าจออะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย คุณพิงกี้ก็มีงานละครอยู่นะ ครับ
ผลงานละครสองเรื่องที่เขากำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้
มีเรื่องเรือนชาดานางของผู้จัดคุณตายนัทพลทางช่องแปด

อีกเรื่องคือดงดอกไม้ของพี่ชอต

จะเปิดตัววันอังคารนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ซึ่งคุณตายนัทพลผู้จัดละครเรือนชดานางทางช่องแปด

บอกว่าตอนที่รู้ข่าวเนี่ยก็พยายามติดต่อทั้งตัวพิงกี้กับคุณแม่

คือถ้าเอาส่วนตัวที่เคยรู้จักกันมาเนี่ย
คุณตายบอกว่าพิงกี้เป็นคนน่ารักทำงานด้วยแล้วก็สบายใจ
แต่ในส่วนเรื่องราวความผิดพลาดอะไรต่างที่มันเกิดขึ้นตามคดีความเนี่ย
มันก็ต้องว่ากันตามกฎหมายมันก็ต้องว่ากันต่อไปนะคะ
ส่วนเรื่องจะเปลี่ยนตัวนักแสดงเลยไหม

ซึ่งจริงอาทิตย์นี้จะมีการถ่ายทำฉากใหญ่
ที่ต้องมีคุณพิงกี้แทบทุกฉาก

เรื่องต้นก็เลยเหมือนกับหยุดถ่ายไปอาทิตย์หนึ่งก่อน
รอดูเรื่องคดีความว่าจะอะไรยังไง

เป็นคนตัดสินใจอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ

ยื่นเรื่องฟ้องร้องเอาไว้

ตอนนั้นทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยมาช่วยทางคดีเนี่ย

พันธมตรีวรนันศรีล้ำโคศก

คดีเมื่อวานนี้ของคุณพิงกี้
ดาราสาวชื่อดังกับพี่ชายแล้วก็แม่

นี่เป็นสำนวนที่สามนะครับ

ถูกคุมตัวได้แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำเหมือนกัน

เนี่ย คนแรกเลยเนี่ย

ก็มีการดำเนินคดีมาเรื่อยส่วนใหญ่จะเป็น

ผู้บริหาร เปิดบริษัท ค่ะ

แล้วก็คุณพิงกี้แล้วก็พี่ชายเอง

กับนายอภิรักษ์โกธิเหมือนกัน

พอจบเมื่อวานนี้สิบเก้าคนไปแล้ว
เนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษ

พนักงานอายการสำนักคดีพิเศษสี่
อาจมีส่วนร่วมกระทำความผิด

ในลักษณะของการร่วมลงทุน

แวดวงวงการบันเทิงอยู่ด้วยนะฮะ

กับนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังคุณ

ดี เอส ไอ เตรียมเรียกให้มารับทราบ

พนักงานอายการประสานไปแล้วนะครับ

ว่ามีความผิดต้องดำเนินคดีทาง
อาญาในข้อหาไหน

นักแสดงผู้มีชื่อเสียงต่าง

เพราะหากธุรกิจนั้นมีความผิด

ว่าเราก็ต้องถูกดำเนินคดี

ท่านประกอบอาชีพที่เป็นเรื่องของการ

ท่านก็ไม่ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ตรวจสอบ

เขาก็มีไอ้ประการหลังนี้ไม่ขอพูดนะครับ

ในสังคมนะครับแล้วก็ถูกเชิญชวนเข้าไป
ไม่ว่าจะไปเป็นในเรื่องของการ ร่วมกิจกรรม
อะไรก็ตามนะครับก็ขอให้ตรวจสอบกับหน่วยงานของรัฐ

นะครับสักนิดหนึ่งว่ามันมีความเป็นไปได้

ก็เคยออกมาชี้แจงอยู่นะฮะบอกว่าเขา ก็ไม่ได้มีส่วนร่วม อะไรกับทางผู้บริหารของ ทาง การดำเนินการตรงนี้เนี่ยดี เอสไอได
เราพยายามติดต่อไปยังดีเจแมนแล้วก็คุณใบเตยนะฮะแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้ทั้งคู่เลยนะครับ
ไปดูในอินสตราแกรมส่วนตัวของดีเจแมนเมื่อ สิบห้า ชั่วโมงที่ผ่านมา
โพสต์คลิปกราบเท้าคุณแม่เอาไว้ บอกว่าเดี๋ยวนี้เห็นสายมูแปลก ให้คนที่ไหนไม่รู้
เอาเท้ามาเหยียบหัว อ่า แล้วก็ อ่า บอกมีพี่น้องกลับมาทางนี้
ขอบคุณแม่และครอบครัวที่สอนผมให้รู้จักคำว่าให้อภัย

สตาแกรมเอาไว้นะครับ คนที่เขาไม่ชอบเราเขาจะให้เราเป็นผู้ร้ายให้ได้
เราจะถูกต้องแบบไหนเขาก็จะคงไม่พอใจ ยังเชื่อว่าคิดดีทำดีมันต้องได้ดีเสมอ
บรรยากาศข้างหลังก็ดูคล้ายโรงพยาบาล ที่มือดีเจแมนเขาบอกเหมือนมีสายน้ำเกลืออยู่ด้วย
อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูเรื่องของความคืบหน้าแล้วก็การชี้แจงต่อไปนะคะ